เวลาแล้วค่ะ อยู่ในมือของดิฉัน gift card จากเซ็นทรัลห้าร้อย บาทค่ะ นี่ ครับ
วันนี้เดี๋ยวมีคำถามนะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคุณสืบสกุลคุณต้องถอดสูตรคุณต้องถอดไทยคุณต้องถอดเสื้อ
ชุด จะ ชวนเปลี่ยนชุดแต่งชุดแฟนซี ไปร่วมงานนี้เลยค่ะ เหรอ เปลี่ยนไปไหนครับ
เป็นคอนิวอลนักชิมที่โอ้โหยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยนะ
ดูสิสีสันเขาจัดกันแบบเต็มที่
พาไปที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับแฟนซีคานิวอลชิมอาหารที่เลิศที่สุดแห่งปี

กิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมร้อยรันร้อยร้านตรังซิตี้ค่ะ

นี่เขาจัดเป็นครั้งแรกก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการนิดนึง

ลิ้มลองความอร่อยจากร้อยเมนูเด็ดค่ะ
ที่คัดสรรมาแล้วว่าเนี่ยร้อยเมนูนี้เป็นสุดยอดแห่งความอร่อย
แล้วในงานนะคุณเขาจะแบ่งเป็น สี่ จุด
ให้ได้ชิมกันแบบเต็มอิ่มพุงกางไปเลยค่ะ
จุดแรกตรงหน้าสถานีรถไฟอำเภอเมืองตรัง
อันนี้เขามีธีมด้วยนะเป็นอาหารพื้นถิ่น
จุดที่สองเนี่ยคือตรงหอนาฬิกาตรังค่ะ
จะตกแต่งแบบ modern modern หน่อยอาหารจะมีความ enter
และจุดที่สามค่ะก็คือที่วงเวียนพยูน
เขาจะตกแต่งเป็นแบบธีมทะเลเหมือนกับอาหารซีฟู้ดแบบนี้

หอยหมึกกุ้งมากันหมดนี่อะไรคะผีเสื้อผีเสื้อราตรีแบบนี้
แล้วจุดที่สี่เนี่ยก็คือที่มูลนิธิกุศลสถานตรัง
เป็นธีมชายนิสสไตล์ค่ะอาหารสไตล์จีนก็มา

แล้วขบวนคานิวอลนี้นะใครจะมาร่วมขบวน
เต้นไปตลอดทางจากจุดหนึ่งถึงจุดสี่เลยค่ะ
เขาจะแวะทานอาหารทั้งสี่จุดนี่เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยว
แล้วก็ได้เห็นของดีเมืองตรังที่แบบเก๋

ดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้านักท่องเที่ยวไปเนี่ยต้องเต้นแบบนี้ตลอดทั้งถนนไหม?

แล้วต้องเบิร์นออกหน่อยจะได้แบบมีพื้นที่ในการชิมอาหารอีก
ย่อยด้วยนะฮะเพราะว่าเขามีตั้งร้อยร้านนะคุณนะนะฮะ

ร้อยร้าน อย่าลืมนะนี่จัดที่จังหวัดตรังนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับจากตรังเราไปภูเก็ตกันหน่อย

ภูเก็ตตอนนี้นะฮะแรมแปดค่ำเดือนสิบ
มีงานประเพณีเดือนสิบของชาวภูเก็ต
จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันเป็นประจำทุกปี
จัดมายาวนานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ
ที่วัดเทพกษัตรีในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเทพกษัตรีอำเภอทะลาง
ขบวนจะมีพิธีแห่จาดที่ประกอบด้วยตุ๊กตาการ์ตูนหุ่นต่าง
หรือว่าสัตว์โบราณในนวนิยาย
ถือเป็นประเพณีที่ส่งเสริมให้คนทำความดีนี่อะไรล่ะคุณ
โอ้โหปลาในป่าหิมพานก็มี
นะครับแล้วก็ตัวอะไรต่างนานาก็มีโดเรมอนก็มา
โดเรมอนมางานนี้ได้ยังไง เด็กๆดูชอบเป็นพิเศษนะเนี่ยมาถ่ายรูปกันเต็มเลยมียูนิคอร์นแบบนี้เหรอ ใช่นะฮะนี่เขาก็จะมีการ
ตาแบบนี้เป็นทั้งการ์ตูนเป็นทั้งหุ่นโบราณอะไรแบบนี้นะฮะเอามาแห่กันนะครับถือเป็นประเพณีที่ส่งเสริมให้คนทำความดีกลัวการทำผิดส่งเสริม ให้รักบรรพบุรุษแล้วก็สืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมที่งดงามนั่นเองนะครับอันนี้คือพิธีแห่จาดอ๋อ ค่ะ

ประเพณีเดือนสิบมาดูเทศกาลกินเจกันหน่อยดี ไหมคะดีฮะ
เพราะว่าใกล้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ความพร้อมสำหรับการกินเจปีนี้เทศกาลถือศีลกินผักค่ะ
เราพาคุณผู้ชมไปสำรวจกันที่ศาลเจ้าแม่มาจ้อโป้มาจ้อโปนะคะ
ในเขตเทศบาลเมืองพังงานั่นเองค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ม้าทรงก็ร่วมกันล้างทำความสะอาด
แล้วก็ตกแต่งสถานที่ภายในภายนอกรอบสารเจ้า
มีเครื่องมือเครื่องใช้ในพิธีกรรมที่เรียกว่าล้างอามเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มประเพณีถือศิลป์กินผักประจำปีนี้

เขาก็จะมีการยกเสาโกเต้งแล้วก็อัญเชิญตะเกียงเก้าดวง
เป็นสัญลักษณ์การเริ่มประเพณีถือศีลกินผักอย่างเป็นทางการ
ช่วงห้าโมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ด้วยนะคะ
เรามาฟินกับอาหารการกินกันบ้าง ฮะ ค่ะ

ต้องถามแบบนี้ก่อนคุณอารยาถ้าเห็นแล้วกล้ากินไหม
เป็นอาหารชั้นสูง ต้องเอาไม้ไป อะไรอะ
ไม้นี่ยาวมากเลยแล้วไปสอยอะไรคุณ

ไม่ใช่ไข่มดแดงแต่นี่ด้วงกวาง
ปกติด้วงกว่างสมัยเด็กๆ ดิฉันเอามาเล่นกันครับ
เอามาชนกันเอามาชนกัน

นี่แต่เขาตอนนี้เขาไปสอยมาเพื่อเอามากินคุณ

ชาวบ้านที่ตำบลโพประสาทอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์

เขย่าต้นอีศึกเพื่อจับด้วงกว่างหรือแมลงกวาง

แล้วมาทำอาหารนี่เอามาใส่กระมังแล้ว

คุณผู้ชมอย่าว่าเราโหดร้ายนะนี่เป็นอาหารการกินพื้นถิ่นเขา

ต้องลงกระทะทอดทันทีเลยนะฮะทอดทันทีเลย
แล้วเขาจะกรอบมากเลยคุณนะ ทอดไป พร้อมกับใบเตย หั่นใบ เตยแบบนี้ให้เขาหอม แต่เคล็ดลับคือห้ามเด็ดปีกออกเด็ดขาดเพราะจะทำให้เนื้อแมงกวางเนี่ยหดตัวไม่กรอบต้องทอด ทั้งปีกแบบนี้ ทอดนานสัก สามถึงห้า นาที ใส่อะไรคะใบ เตยเหรออ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตักใส่จานฮะปรุงรสเหยาะซอสหรือว่าเหยาะเกลือก็ได้เหยาะพริกไทยป่นลงไปอีกเล็กน้อย รสชาติก็เค็มๆมันๆแล้วทีนี้ค่อยแกะปีกออก ค่ะ

อย่าเพิ่งไปแกะตอนแรกแล้วทีนี้ก็กินคุณป้าบอกมันมันมันอร่อยดีนะ

คุณพี่บอกโอ้มันมันมันอร่อยจริงนี่โปรตีนสูงมากเลยหากินได้ปีละครั้งในช่วงฤดูฝนเท่านั้นเยี่ยม
นี่คุณป้าคุณพี่เขาบอกแบบนี้เห็นไหม อาหารชั้นสูง ต้องมีระดับเท่านั้นถึงกินได้ เออ ค่ะ

สอยเนี่ยแกะแล้วกินตัวมันคุณไม่ได้กินไปทั้งแบบว่าปีกทั้งหัวนะไม่งั้นมันตำปากฮะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงคำถามแล้ว
คำถามถามคุณผู้ชมเมื่อกี้ดูขบวนแฟนซีเพลินหรือเปล่าคุณผู้ชม เพลินจนลืมไปหรือเปล่าว่าคือจังหวัดอะไร
คำถามของเราถามว่าขบวนแฟนซีคาร์นิวัลชิมอาหารร้อยร้านค้าเนี่ยจัดขึ้นที่จังหวัดอะไรนะ
งานที่ชื่อว่าร้อยรันร้อยร้าน

รันร้อยร้านจังหวัดตรัง

ตรังซิตี้ เออคุณผู้ชมตอบมาค่ะที่จังหวัดอะไรนะคะ อ๋อ
อย่าลืมนะคะ คิว อาร์ โค้ดหน้าจอเมื่อกี้ก็คือตอบทางไลน์นั่นแหละ
แฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชมมาด้วยเดี๋ยวเราจะได้ติดต่อกลับ
ขอบคุณเซ็นทรัลด้วยโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีนะฮะค่ะ
แหมวันหลังไม่ต้องตั้งคำถามก็ได้แจกเลยดีไหม ถ้าจะง่ายขนาดนี้ ดีค่ะ